คลิปน่ารักนะคะของแพนด้ายักษ์ค่ะ
ศูนย์วิจัยและเพาะพันธแพนด้ายักษ์ในเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนของจีน
เขาก็ถ่ายคลิปกิจกรรมของแพนด้าเอาไว้นะคะ
มีกิจกรรมหลายอย่างหลายคลิปเลยน่ารักจริง

คลิปแรกค่ะกิจกรรมแรกของเขาค่ะ

แนนด้ายักษ์แต่ตัวเล็กหน่อยแพนด้ายักษ์ตัวน้อย
ศูนย์วิจัยและเพาะพันธ์แพนด้าแห่งเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนของจีนนะคะ
คนที่ผ่านไปผ่านมาก็ต้องหยุดลุ้นว่าจะปีนได้หรือเปล่า
สงสัยมีการติดโซ่ที่ห้อยห่วงยางอยู่
คือเขาก็แอบทุลักทุเลไง
คนดูก็ลุ้นอ้าวได้ไหมไหวไหม

ขาเกี่ยวลูกขาเกี่ยวเข้าไปเออนั่นแหละ
คนลุ้นว่าหนูจะตกลงมาหรือเปล่า เป็นคนเป็นใช่เป็นคนสิ

เพราะมันดูเหมือนจะร่วงอยู่หลายทีนะ
แต่สุดท้ายสุดท้ายก็ไปถึงห่วงยางจนได้นะคะ เดี๋ยว

เวลาเห็นความพยายามตุ้ยนุ้ยของสัตว
เนี่ยค่ะสุดท้ายก็เนี่ยนะ คือตัวเขาใหญ่แล้วกลมอะ

เขากำลังจ้องกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ

เอาจมูกเอาเท้าไป
ดมไปตกเนี่ย อยากออกทีวีก็ไม่บอก

เผยแพร่ให้กลุ่มคนรักแพนด้ายักษ์ได้ชื่นชมในความน่ารักนะคะ
ก็จะได้ช่วยกันรณรงค์ให้สังคมช่วยกันอนุรักษ์แพนด้ายักษ์
ซึ่งเป็นสัตว์ที่ใกล้จะศูนย์พันธุ์แล้วนั่นเองค่ะ